ถล่มบ้านเละงานนี้คาดปมทะเลาะผ่านเฟซบุ๊ก สกัดจับลุงขับรถตู้ข้ามจังหวัดแถมยังไงยังไงก็ไม่ยอมเป่าไม่พอท้าต่อยตำรวจอีกโอ้โหแล้วเรื่องนี้จะจบอย่างไรต้องติดตาม เหตุนี้ระทึกจริงๆครับแก๊สหุงต้มรั่ว
ไฟลุกแบบนี้แล้วจะดับได้ไหมเนี่ยเอ้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่กัดสะบัดข่าว มาแล้วค่ะ คุณผู้ชม
ส่งข้อความมากันหน่อยนะอวยพรกันหน่อยสิจะ สงกรานต์แล้วนะ ถูก ต้อง อวยพรอะไรอ๋ออวยพรวัน สงกรานต์ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะอยากจะอวยพรอะไรให้ท่านสุขภาพแข็งแรงก็ส่งข้อความมาได้ทางไลน์หน้าจอตรงนี้ ท่านมีอะไรจะจะให้พรลูกหลานไหม อะ
ก็อยากจะให้ลูกหลานทุกคนนะครับมีความสุขมาก
ก็ยังไม่แก่ขนาดนั้นเอาจริงแต่ผมก็อยากจะให้ความสุขกับทุกคนแหละฮะแล้วก็ให้พอดี
ให้สู่คุณผู้ชมด้วย แต่เรื่องนี้ต้องไปดูกันครับเพราะว่าเป็นเรื่องเหตุการณ์ความรุนแรงสองโจเขม่นกันในงานบุญสุดท้ายก็ตี ถูกต้อง

โอ้โห

พอมาที่บ้านหลังนี้
พอที่บ้านหลังนี้ตำรวจมายังไม่หยุดเลยครับ

แต่ผมยังไม่ได้โทษฝ่ายไหนอะไรยังไงนะ
แค่ชี้ให้ดูว่าเหตุการณ์มันดูแล้วเหมือนจะบานปลายเลยครับ
เหตุมันเกิดในงานเฉลิมฉลอง
ผูกพันธศรีมาปิดทองฝังลูกนิมิตร
ที่วัดหนองเจริญตะบนชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง

ในงานเขามีเวทีรำวงไง

ก็รณรงค์แล้วไม่ให้จำหน่ายเครื่องดื่มมืนเมา
แต่ก็มีบางร้านแหละแอบนำเบียร์มาขาย
นั่นไงครับก็เมาสิเมาแล้วขาดสติ
ช่วงใกล้เลิกงานนี่แหละปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่น
ในพื้นที่เนี่ยเขาดื่มเบียร์จนเมาเอาแบ่งเป็นสองกลุ่มนะ

กลุ่มหนึ่งเป็นพวกกลุ่มแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ

คำเมนต์กันทะเลาะกันเสร็จแล้วทำไง
ไอ้ขวดเบียร์นี่แหละที่ที่ยังเหลืออยู่เนี่ย เมื่อกี้
เออเป็นอาวุธครับโอ้
เครื่องใส่กันบางรายก็ใช้เก้าอี้เหล็กพับ

ตำรวจที่อยู่ภายในงานก็พยายามระงับเหตุแล้วนะ
แต่ก็ไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์เอาไว้ได้
เพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปน่ะวัยรุ่นมากันเยอะมากเป็นสิบคนอะ

ก็ชุลมุนวุ่นวายรุมกระทืบต่อยเตะกัน
แล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะ
ส่วนใหญ่ก็คือวัยรุ่นอายุสักยี่สิบถึงสามสิบปีค่ะ

ไอ้กลุ่มเงินกู้เนี่ยยกพวกกันไปตามกลุ่มมาอีก
แล้วก็จะไปลุยกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น

ซึ่งคาดว่าวัยรุ่นเจ้าถิ่นเขาหนีเข้าไปแอบซ่อนอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง

มันก็เลยเกิดการปะทะการมกันกับเจ้าของบ้าน
แล้วก็ผู้นำชุมชนลงไปถึงฝ่ายกลุ่มเงินกู้
คือเรื่องของเรื่องชาวบ้านที่เขาอยู่กับเจ้าของบ้าน

เฮ้ยไอ้ฝ่ายกลุ่มเงินกู้
อย่าเข้ามาในบ้านหลังนี้เขาไม่เกี่ยวอะไรด้วย

แต่ไอ้ฝ่ายเงินกู้บอกทำไมไม่เปิดประตูให้เขาเข้าไป
เขาจะเข้าไปไล่ทำร้ายไอ้พวกวัยรุ่น

เห็นเหตุการณ์ก็พยายามเกลี้ยกล่อม
บอกให้ทุกคนใจเย็นใจเย็น

แล้วบอกเลยนะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกอะ

แล้วก็ก่อเหตุกันจนถึงตีห้ากว่าของวันที่สิบเมษายนนะคะ

มันเป็นลานที่เขาจัดงานวัดตรงนี้ เออ
เนี่ยดูไปรอบคุณชิสา ค่ะ
เรายังจะเห็นเศษเศษขวดแก้วขวดเบียร์น่ะ
แถวนี้อยู่เลย หลักฐานยังอยู่นะคะ
ซึ่งคนที่ให้ข้อมูลก็คือนางอรวรรณปัญยศอายุห้าสิบแปดปีพี่คนเมื่อสักครู่แหละ
เป็นประธานชุมชนนะบอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยนะวัยรุ่นสองกลุ่มคอมเมนต์กันที่หน้าเวทีรำวง
พอคอมเมนต์กันปุ๊บก็ตะลุมบอลกันสิคะบางรายไม่ทำลายกันแบบว่ามือเปล่า

เครื่องขวดเบียร์บางคนเอาเก้าอี้พับนี่แหละมาทุบใส่กันได้รับบาดเจ็บ
ตอนนั้นตัวคุณอรวรรณเองเนี่ยนะคะก็ต้องกันชาวบ้านให้อยู่ในวัดก่อน

ใช่ไหมคนที่ไม่รู้เรื่องชาวบ้านแถวนั้นที่เขามาทำบุญมางานบุญ

กันเอาไว้ไม่ให้มากระทบกระทั่งกันนะคะเพราะว่ามีวัยรุ่นบางกลุ่มบางคนเนี่ยยังปลาสิ่งของเข้ามาในวัดอีกไงคุณ
เหตุการณ์นี้นะครับมีคนบาดเจ็บหลายรายนะ
บางรายเนี่ยก็ถูกหามไปเพราะว่าถูกขวดตีจนเลือดอาบ

เอาไปดูคนหนึ่งแล้วกันคุณชิสาคนนี้
เห็นบอกว่าคนนี้ชื่อนายเอนามสมมุตินี่พันหัวมาเลย
เนี่ยบาดเจ็บเหมือนกันเขาเป็นเพื่อนของกลุ่มเงินกู้นะ

บอกว่ามีเรื่องตีกันที่หน้าวัด

ส่วนกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็กลับมาที่บ้านเช่า
ซึ่งมันอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไม่ถึงร้อยเมตร

แล้วสักพักก็มีกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น

เข้ามาทำร้ายเพื่อนของเขาเนี่ยที่อยู่ในบ้านพัก

ทั้งเตะทั้งต่อยล่ะเอาว่าหนักหนาสาหัสเลยล่ะ
คือจะบอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นในคืนนั้นเนี่ยมันชุนละมุนครับ

มันตีกันมั่วตัวไปหมดสักพักไปตามเพื่อน

คุณไปพาเพื่อนมาเจ็บเนื้อเจ็บตัวในนี้

นี่ไงคะใช่ไหมเออมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยอะค่ะ

ทางตำรวจสพเขลานครจังหวัดลำปาง

อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะอะไรถึงตามได้
ภาพมันชัดเขาถ่ายคลิปกันไว้เห็นไหมล่ะ

คนในชุมชนเขาก็เห็นว่ามีใครบ้าง
บางทีต้องจัดการให้เข็ดหลาบจริงนะ

วาวาวูสุดท้ายคุณนั่นแหละ

เออคุณเคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ไหมคุณชนะ

ผมเป็นคนสู้คนผมตายแต่เด็กแล้ว
แปลว่ามาถึงบ้านปุ๊บคุณเข้าบ้านเรียบร้อย
ไม่คือเรื่องของเรื่องวิธีในการช่วยเหลือเพื่อน

ว่าอย่าไปตีกันในเมื่อมันมีปัญหาอย่างนี้แล้วเอาตัวเองออกมาสิ
คือบางทีมันอาจจะเป็น เป็นเรื่องศักดิ์ศรีไงคุณชนะให้สติกันดีกว่า
ไม่ใช่ว่าโอ้เพื่อนมีเรื่องเอาไปสิไปตีกันอย่างนี้

เวลามีเหตุการณ์อะไรปรามกันห้ามกันนะ
ถ้าเกิดทะเลาะวิวาสไม่มีอะไรดีแน่นะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นนทบุรีนี่เองนะคะ

คว่างปลาทั้งก้อนหินทั้งขวดทั้งกระถังต้นไม้ใส่บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งบ้านหลังนั้นก็มีเด็กด้วยคุณผู้ชม
เหตุการณ์มันน่ากังวลน่ากลัวมากเลยค่ะ

เด็กเล็กอยู่
เด็กเล็กอยู่ค่ะ
ยมีเหล็กเล็กอยู่ค่ะ
โอ้โหดูค่ะ มีทั้งกระถางต้นไม้มีขวดมีก้อนหินเยอะแยะไปหมด โยนอะไรเข้ามาให้นะ
โอ้โหเครื่องเข้ามาแล้วผู้หญิงคนนี้เธออยู่ในบ้านถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยผ่านมุ้งลวดเห็นไหม
แล้วเขาบอกว่าในบ้านมี ร้องขอขนาดนี้แล้วนะ มีเด็กอยู่ค่ะ
ก็ยังไม่หยุดนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่เก้าเมษายนค่ะในหมู่บ้านบ้านบัวทองที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่เอง
บุรีนี่เองไปถามนางสาวเบสอายุสามสิบปีเจ้าของบ้าน
เธอก็เล่าว่าช่วงประมาณห้าทุ่มมีกลุ่มชายวัยรุ่นประมาณสี่ถึงห้าคน
เธอบอกเป็นผู้ชายนะ สี่ถึงห้าคนนะ เดินมาหาที่บ้าน เออ ค่ะ
แต่เธอไม่อยู่น้องสาวเลยโทรศัพท์
บอกว่ารีบรีบกลับมาเลยมันมีกลุ่มวัยรุ่นมาแล้วก็มาเรียกหาพี่อะ
แต่น้องสาวที่เขาอยู่ในบ้านเขาก็ไม่กล้าออกจากบ้านเพราะกลัวจะโดนทำร้าย
ทีนี้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็หยิบกระถางต้นไม้ขวดโซดา
คว่างปลาเข้ามาในบ้านตามที่เราเห็นในคลิปนี่แหละ นี่
ก็เลยทำให้รถยนต์สีขาวที่จอดตรงนี้ ได้รับความเสียหายค่ะ
กระจกด้านหน้าแตกรอยรอบรอบรถเนี่ยก็เกิดเสียหายเหมือนกัน
กระจกบานเกล็ดหน้าต่างก็แตกไปถึงหกบาน
เนี่ยค่ะเสียหายไปหมดเลยนะคะ
พอวัยรุ่นเขาก่อเหตุแบบนี้แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
ถามว่าทำไมต้องมาทำอย่างนี้ล่ะมันมีความโกรธแค้นอะไรกันเหรอ สาเหตุอะไร
ตัวผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่ามันอาจจะมาจากเรื่องที่เธอน่ะ

ที่เข้ามาตำหนิเพื่อนรุ่นน้องว่าเป็นมือที่สาม
เฮ้ยคือเอาง่ายไม่รู้ล่ะมันเรื่องอะไร
เหมือนมีปัญหากันแต่ว่ามาเอาคืนจริง
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมพอเกิดเหตุแบบนี้ผู้เสียหาย
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพบังบัวทองนี่แหละ
บอกคุณตำรวจช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีหน่อย
เพราะเธอกลัวเหลือเกินว่าถ้าเรื่องนี้ไม่จบเดี๋ยวจะมาก่อเหตุอีก
คนในบ้านจะได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะมีเด็กด้วยไงคะ
โอ้ น่าเห็นใจ ไม่รู้ยังไงมายังไง
ก็ต้องสืบสาวเราเรื่องกันต่อแต่ว่าจริงแล้วต้นเหตุความไม่พอใจหรือการก่อเหตุเนี่ย
มาจากอะไร พังหมดเลยค่ะ ดูสิ โอ้
ก่อเหตุไปแบบนี้ยังไงซะเดี๋ยวก็ต้องมาต้องชดใช้ความผิดต่อไปนะครับ
เขาบอกว่าป่วนไปหมดคุณตำรวจไปเจอกับคุณลุงท่านหนึ่ง
ขับรถตู้แต่อยู่ในอาการมึนเมา สุด้ ท้ายต้องสกัดจับเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะขับรถข้ามจังหวัดไป โอ
ดูซิว่าพอจับมาแล้วจะยอมเป่าไม่เป่าฮะ
นี่ดูสภาพก่อนนี่มาแบบนี้คือเขาเห็นสภาพแล้วไงว่าตอนขับรถตู้มันใส่ไปใส่มา
แต่ลุงลงมาปุ๊บก็ยังบอกว่าไม่เมา อะไรแบบนั้น ไม่เมา
นี่เป็นช่วงที่ตำรวจสภเมืองชัยนาธนะครับเข้าสกัดรถตู้คันนี้
คือเขาได้รับการประสานมาจากตำรวจสภเมืองอุทัยธานีนู่น
บอกว่ารถตู้คันนี้ทะเบียนเนี่ยสีเนี่ยขับสายไปสายมาแล้วขับด้วยความเร็วด้วย
แล้วตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่จังหวัดชัยนาท ตำรวจชัยนาทก็เลยต้องมาสกัดจับเอาไว้ ค่ะ
จับเอาไว้ได้นะครับตรงบริเวณตลาดสดภาษีสุงในตัวเมืองชัยนาธ
เป็นรถตู้โดยสารรับจ้างนั่นแหละยี่ห้อก็คันนี้ฮะโตโยต้าคันนี้นะครับ
ทะเบียน สามสิบ สามห้าสี่ศูนย์ อยุธยา คนขับชื่อนายทวีงามขำอายุ ห้าสิบเก้า ปี ค่ะ
นี่คุณชนะรถตู้มีป้ายแปะบอกง่วงง่วงอะไรนะเมาหรือง่วงอย่าขับ
ถูกแต่ขับมาอย่างนี้ได้ไง
ตำรวจก็เชิญมาที่สพเมืองชัยนาฏแต่อย่างนี้พอมาถึงแล้วเนี่ย
ตำรวจเขาก็ต้องทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วยการเป่า
เป่าเครื่องวัดแอลกอฮอลถูกไหม คุณตำรวจเขาก็ขอขอให้เป่าดีดีนะ
แต่คุณลุงเนี่ยก็ไม่ยอมเป่าสักที
อะทีนี้ถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะเขาบอกว่าเขาเป็นคนอายุทยา
นายทวีเนี่ยมาหาเพื่อนที่อุทัยธานีแล้วก็จะแวะมาหาเพื่อนที่ชัยนาธด้วย
สิบเวรด้วยนะคุณชนะ เออเอางั้นไปดูหน่อยค่ะว่าเขาว่ายังไงบ้างคะ จะทำร้ายร่างกาย
ได้ นะพี่พร้อมจะ เป่าไหมครับ ไม่พร้อม

น่ะคำสุดท้ายลุงว่าไง จำหน้าไว้นะ โอ้โห

แล้วก่อนที่จะเป็นอย่างนี้ตำรวจเขาก็ถามแล้วนะจะเป่าหรือไม่เป่า

แต่ไม่ยอมเป่าไม่ใช่ว่าคุณตำรวจเข้าไปทำร้ายนะเอาฟังให้ดีก่อนคือเรื่องของเรื่องมันชุนละมุน

แล้วตำรวจเขาเห็นว่าท่าไม่ดีก็เลยต้อง

ใช่ครับใส่กุญแจมือแล้วก็พาเข้าห้องขังแบบนี้

ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่แสดงตัวแล้วคุณไม่ยอมที่จะเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์
ก็แปลว่าเจตนาคือไม่บริสุทธิ์แล้วแปลว่าตัวเองอาจจะดื่มแอลกอฮอล์มา
แล้วอาจจะทำให้โดนข้อหาก็ได้แล้วเบื้องต้นตำรวจก็เลยตั้งข้อหาเมาแล้วขับ
ขับรถประมาทหวาดเสียวแล้วยังมีเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
พ่วงไปอีกคดีหนึ่งแล้วก็มีดูหมินเจ้าพนักงานด้วย

เอาเป็นว่าถ้าเมาก็อย่าขับเถอะนะ

เป็นเหตุการณ์ระทึกจากการลุกไหม้ของถังแก๊ส
ดูซิว่าจะต้องดับยังไงครับ
แก๊สครับ อ้าวคุณป้าเนี่ย ไม้อะผ้าซุป มีหัวแก๊สอะไรนี่เขาก็บอกอยู่ว่าแก๊สไม่ จะปิดยังไงปิดไม่ได้
ใครเป็นลูกอยู่ใครผิดล่ะ
เอ้าเป็นนาทีอันตรายเลยครับคุณผู้ชมครับ

ดับไฟที่มันเกิดจากการลุกไหม้ของถังก๊าซ

ตอนแรกคาดว่าก๊าซมันรั่วหรือเปล่า
ถังมันรั่วไหมหรือว่าไอ้วาวเปิดปิดมันชำรุดเสียหาย
เอาที่น่าตกใจคือจุดที่มันเกิดไหม้เนี่ยโอ้โหตรงนั้นมันมีไม้ไผ่เนี่ยเห็นไหม
มันอาจจะไฟลามต่อไปได้นะ
มันเสี่ยงต่อการลุกลามมาก
บ้านที่อยู่แถวนั้นโอ้ก็ดูสถานการณ์อย่างตกอกตกใจ
สิ่งที่ทำได้คืออะไรคือเขาบอกว่าหาผ้าชุบน้ำ
มาวางเอาไว้ก่อนมาทับทับทับกันเอาไว้ ค่ะ
โอ้แต่เหมือนกับว่ายิ่งทำมันยิ่งลุกไหม้นะ โอ้มันก็ไหม้ไปเรื่อยเรื่อยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจค่ะ
มันอันตรายจริงนะคะอันดับแรกคือเราก็ต้องใช้เตาที่มันได้มาตรฐาน
ถังก๊าซเองก็ต้องปลอดภัยด้วยมาตรฐานเช่นกัน ปิดว่าวถังก๊าซทุกครั้ง ครับ
หลังใช้งานเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ไม่เปิดเตาแก๊สทิ้งเอาไว้เป็นเวลานาน
โดยที่ไม่มีคนดูแลและแน่นอนค่ะไม่ควรจะใช้จนมันขึ้นสนิมอะนะคะ
อันนี้สำคัญมากจริงนะคะเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิด
สาเหตุเพลิงไหม้แบบนี้ได้
ลักษณะเนี่ยคืออย่างว่าแหละก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้จริง
แต่อย่างที่เจ้าหน้าที่เขาเคยแนะนำนะว่าถ้า ก๊าซเนี่ย
ถังก๊าซเนี่ยมันลุกติดไฟขึ้นมาแล้วก็อย่างแรกนะตั้งมันขึ้นมา
ตั้งมันขึ้นมาก่อนแต่เห็นอย่างนี้แล้วเข้าใจแหละวิธีการมันมี

เพราะฉะนั้นวิธีที่สองต่อไปคือ
ถังถังดับเพลิง

มีเขียวมีแดงอะไรต่างอาณามันจะเป็นผงเคมีที่ช่วยดับเพลิง
ซึ่งก็ต้องดับให้มันถูกประเภทด้วย
อันนี้จะต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าการดับเพลิงนะ
มันก็มีสาเหตุของเชื้อเพลิงหลายชนิดใช่ไหม
อ่านว่าไก่ศูนย์เก้าห้าศูนย์ครับ
ใช่ค่ะเอาไปดูเรื่องราวของการใช้น้ำกันบ้าง
คุณป้าคนนี้ประหยัดน้ำจริง

เลยจ้ะหนูจ๋า โอ้โหแพงทวีคูณ แล้วข้างบ้านล่ะจ๊ะ โอ้โหก็คือมีเพื่อนบ้านมาร่วมใช้ด้วยเพื่อนบ้านที่ว่าก็คือคุณป้า

กำลังเอาสายยางมาต่อกับก๊อกอะคุณ คือยื่นมือทะลุมาจากกำแพงบ้าน อะ มัน ยังไงล่ะคือ คืออย่างนี้ก่อนนะเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยก็ยังไม่อยากไปกล่าว

บอกว่าอุ๊ยคุณป้าคนนี้กำลังเอาสายยาง
มาต่อที่ก๊อกน้ำบ้านเพื่อน

ซึ่งเจ้าของบ้านก็เหมือนกับไม่ได้เอาเรื่อง

เอาเป็นว่าคือเจ้าของบ้านเขารู้ทั้งรู้ว่ามีคุณป้ามาแอบใช้น้ำ
แต่ก็ไม่ว่าอะไร
เอาก็กลายเป็นว่าเป็นคนมีน้ำใจ

เพราะว่าการเป็นเพื่อนบ้านกัน

ถ้ามาใช้น้ำแล้วไม่ได้บอกเนี่ยไอ้อย่างนี้
อันนี้จะเข้าข่ายขโมยไหม

แต่ถ้าคุยกันแล้วอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะ
ใช่ค่ะก็เอามาให้ดูกันแหละเนาะว่า
โอเคช่วงนี้ก็อาจจะต้องใช้น้ำให้ประหยัดหน่อย

ร้อนค่ะคุณผู้ชมครับเวลาขับขี่นะ
ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ต้องระวังจริง
โดยเฉพาะยิ่งซอยแคบและเป็นทางโค้งระวังจะจ้าเอแล้วชนกันนะครับ

ยังไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกแต่ให้ดูกันก่อนว่าอุบัติเหตุมันเกิด
ขึ้นได้จากเรื่องเพียงแค่ว่าเนี่ย
เลี้ยวกันมาแบบเนี้ย อืม คือก็มาช้าช้า แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องของมุม
มุมในการมองว่าเอ๊ะมีรถหรือไม่มีรถเพราะว่ามันเป็นทางโค้งคุณเห็นไหม
ใช่ ทางโค้งแบบนี้มันมีมุมอับสายตาอยู่
แล้วสังเกตนะมันเป็นแยกที่ไม่ได้มีสัญญาณไฟจราจรละหนึ่ง
แล้วก็อาจจะมีเส้นจราจรที่ไม่ชัดเจน ถูกไหมคะ ใช่
แล้วก็เหมือนต่างคนก็ต่างมามาแบบสบายค่อยมา
แต่เพราะเอิญเพราะเอิญว่า ชนกันพอดี มันมาในจังหวะเดียวกัน
เพราะฉะนั้นทำยังไงดีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าเป็นไปได้นะ
เพิ่มเติมเรื่องของสัญญาณหน่อยไหม ค่ะไฟกระพริบก็ได้นะคุณชนะ
ไฟกระพริบก่อนเพื่อเตือนไฟเตือนว่ามันอันตรายเหมือนกันนะ
อย่างแรกพอเอ๊ะปั๊บกระจกกระจกไอ้กลมใหญ่ที่มันแบบว่า
สามารถมองเห็นอีกด้านหนึ่งค่ะเออนั่นแหละจะได้รู้ว่าอ๋อมันมีรถผ่านมานะ
เรื่องเรื่องของการทำป้ายเตือนแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ใช้รถใช้ถนนอืม
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่เราจะต้องเศร้าโศกเสียใจนะครับ
เหตุการณ์นี้เหมือนกันคุณผู้ชมรถตู้คันหนึ่งขับมากำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมัน
แต่ไทยใดนั้นก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ

เนี่ย เนี่ยจังหวะที่รถติดแหละ
แต่ว่ารถตู้คันนี้เขาก็พยายามที่จะเบี่ยงเข้าไปปั๊มน้ำมัน

รถมอเตอร์ไซค์ก็พุ่งมาทางตรง
ก็คงไม่ทันสังเกตแหละว่ารถหยุดเพื่อที่จะเปิดทางให้รถตู้มาเลี้ยวเข้า

จังหวะนั้นเลยค่ะรถตู้เลี้ยวมามอเตอร์ไซค์ตรงมา
ชนกันจังสิคะ เนี่ยจะโชคดีอย่างหนึ่งคือมอเตอร์ไซค์เขาใส่หมวกกันน็อก เนี่ย
ก็อาจจะลดความรุนแรงเรื่องของการกระแทกได้บ้าง
แต่เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่สบายใจ
ฝากเตือนกันฮะส่วนเรื่องของความผิดทางกฎหมายจราจร
เดี๋ยวว่ากันไปให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการนะครับ ขอบคุณคลิปนี้จากตะกรวดขับรถด้วยนะคะ มาเรื่องนี้กันบ้าง
ช้าหงุดหงิดช้า
ในงานบวชบอกหงุดหงิดรอ นานแล้วเมื่อไหร่จะบวช อุ๊ย โอ้ โฮ วิ่งกันให้ วุ่นขนาดช้างด้วยกันเองยังเล่นเลย
นี่มันช้างชนช้างเหรอคะ
เล่นชนด้านหลังเนี่ยอีกตัวไม่รู้เรื่องอะ
ช้างตัวที่ถูกชนนี่ขาพับขาอ่อนเลยค่ะคุณ

เอ้าคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในงานบวชช้างแห่นาค
ตำบลทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
ค่ะ โอ้โหหน้ากำลังจะขึ้นหลังช้างเห็นไหม
ดูสิโอ้ยยังไม่ทันจะขึ้นดีเลย
ช้างตกมันแล้ว
ทำไมคะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงหงุดหงิดงุ่นงั่น
ฟาดงวงฟาดงาแบบเนี้ย อากาศร้อน
งานก็ใช้เวลาใช่ไหมเราผมก็ไม่แน่ใจว่าช้างตัวนี้มันอารมณ์เสียมานานแล้วหรือยัง
แหมไม่ยอมบวชสักที
ขอบวกก่อนได้ไหมเล่าช้างใจร้อน
เอางี้ละกันยังเคราะห์ดีอย่างหนึ่ง
ช้างที่โดนชนรวมไปถึงคนในระแวกนั้น
ไม่ได้มีใครเป็นอันตรายมากนะครับ
ขอบคุณภาพนี้ด้วยนะจากน้องตุลวาห้าห้าครับ
ระมัดระวังกันด้วยค่ะคุณผู้ชมเอาล่ะ

เพราะเดี๋ยวช่วงหน้ามีสิ่งดีรอคุณผู้ชมอยู่

คู่กัดสะบัดข่าว

มาดูปัญหาโลกแตกของคู่รัก

จริงนะมันหาทางออกยากเหลือเกิน
บางทีก็จะกินอะไรดีก็เป็นปัญหาเหมือนกัน

หรือมีอะไรกินแล้วก็เป็นปัญหาเหมือนกันอีก

แบ่งปันแบ่งของกินไม่ลงตัว

ตัว ก็ไข่ชะอมตัวชิ้นหนึ่งนะ อืม

สามชิ้นเนี่ยเขาให้ตัวต้อง

ใช่ งั้นเขาไม่เอาละ
หนึ่งตัวจะเอาไปแลกกับไข่ชะอมสามชิ้น
แล้วคือเป็นชิ้นเล็กนึกออกไหม มันจะไปคุ้มอะไรแล้ว
ทำไม ช่างกล้า ขอดูสายตาผู้ชาย อะ ก็ขอปลาทูตัวเดียวไงเออ
ดูสิ แม่ ตัวหนึ่ง
ช่างแบบไร้กาด แต่เรื่อง ของเรื่อง เขาอาจจะ แฝงไว้ก็ได้ สามชิ้นนะของให้ตัวต้อง สามชิ้น
แฝงไว้อะไร เราเนี่ยนะผู้ชายเนี่ย
เป็นห่วงไม่อยากให้ผู้หญิงเขากินเยอะ
ใช่ไหมล่ะให้กินน้อยเท่านี้พอ
เอาแค่ชะอมไข่แค่นั้นแล้วเนี่ยคุณไปกินสลัดโลที่วางไว้
สายตาผมไวผมเห็นแล้วมีสลัดโลอยู่
คุณคุณต้องเข้าใจผู้หญิงผู้หญิงเขาจะแบ่งกระเพาะ
เขามีอาหารคาวมีของว่างมีอาหารหวาน

เรื่องของกินเพราะฉะนั้นอย่าไปทะเลาะ
เรื่องของกินกับผู้หญิงอยากจะกินอะไรกินไปเลย

ครับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐหมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ